เรื่องแรกที่จะพาไปดูจริงมันก็เป็นข่าวมาหลายต่อหลายวันแล้วนะครับ
อยู่ที่จังหวัดกระบีแถวอ่าวไล่เล
กำลังทำพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้ดู

โอ้โหอย่าว่าแต่คนไทยงงเลยครับ

ฝรั่งงงฝรั่งก็ what what what?
ฟอด เขาพูดอย่างนั้นเหรอ?
ไม่รู้ว่า ก็โยนมาเร็วคิดได้แค่นี้แหละ

นี่มันอะไรกันนี่ทำไมเมืองไทยมีอะไรประหลาดแบบนี้
เป็นสัตว์ประหลาดเลยแหละว่าง่าย
ขนสีน้ำตาลทั้งตัวคล้ายกับลิงนะฮะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาพายเรือขยักมาเจอ
แถวบริเวณถ้ำอ่าวไร่เลครับจังหวัดกระบี่
เขาก็สงสัยอะสิสงสัยว่ามันคืออะไรนะ
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็บรรยายว่ากำลังขณะที่พายเรือขยักอยู่ที่อ่าวไร่เลประเทศไทยนี่แหละ
ต้องตกใจเมื่อพบกับสัตว์หน้าตาแปลกประหลาดแล้วก็มีเสียงเพลง
แบบที่ได้ยินไปเมื่อกี้

เนี่ย ดีนะที่ห้าม โอ้โฮหายใจแทบไม่ทันแล้วมัน มันเสียงอะไรอะคะคุณ?
คือฟังแล้วมันประหลาดมากเลยนะครับ
แล้วก็คุยไปคุยกันมาแล้วก็รอสักพัก
อ้าวเดี๋ยวก็มีข้อความที่เฉลยออกมา
ว่าสุดท้ายแล้วนะครับสัตว์ประหลาดที่เห็นอยู่เหล่านี้เนี่ย

เป็นศิลปินที่เติบโตในนอเวย์
แล้วก็นำสัตว์ในตำนานในพื้นบ้านของนอเวย์เนี่ย
มาจัดแสดงในเมืองไทยมาบอกเล่าความเป็นตำนานในท้องทะเลเมืองไทยแบบนี้

ภาพนิ่งเลยนี่เอาให้ดูกันชัดเลยนะครับว่าเขาถ่ายกันไว้แบบนี้เพื่อเอาไปโปรโมท ในงานศิลปะนั่นเอง
ใครอยากไปดูศิลปะแบบนี้แปลกตานะครับ
ก็ไปดูกันได้แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ร่วมสมัยของศิลปินไทยและก็นานาชาติ

พันห้าร้อยหกสิบสอง โอ้ตั้งแต่ช่วงนี้ยาวไปจนถึงปีหน้า
คือถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวกระบี่เราล่องเรือไปเราก็จะเห็นอะไรแบบนี้เลยเหรอ
ก็เห็นอะไรแบบนี้ในช่วงที่เขาจัดงานเทศกาล

แต่มันก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ทุกที่ทุกอ่าวนะ

เดี๋ยวคุณหมายถึงหมายถึงใคร?
หมายถึงคุณ คุณมานั่งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ใช่ไหม?
ผมไม่ได้ขนเยอะขนาดนั้นแต่ก่อนเคยขนเยอะ

ตอนนี้คือขยันขึ้นแล้วขนร่วงหายไปแล้ว